นอนคุณผู้ชมมวลน้ำทั้งหมดไหลไปไหนอะ

ทีนี้ล่าสุดนะฮะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
โดยเฉพาะเขตที่อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาก็ต้องเตรียมพร้อมรับน้ำที่มันจะเอ่อล้นจากแม่น้ำเจ้าพระยาถูกไหม
ล่าสุดเลยกรุงเทพมหานครต้องระดมเจ้าหน้าที่เอากระสอบทรายไปวางทำแนว

เออแล้วน้ำมันท่วมไปแล้วใช่ทั้งหมดห้าเขตนะ
ยานาวาคลองเตยบางคอแหลมราชบุรณะแล้วก็เขตดุสิตนะฮะซึ่งก็ต้องทำแนวกั้นไปแล้วแต่ว่าคนที่ดูแลกรุงเทพผู้ว่ากรุงเทพว่ายังไงคุณ เออท่านผู้ว่าชัชชาติบอกแบบ
ในเขตดอนเมืองอะนะคะก็มีการลงเรือตรวจระดับน้ำในคลองเปรมประชากร
คลองบ้านใหม่นะถึงถนนสงประพา
ก็บอกว่าจุดน้ำท่วมหนักของกรุงเทพนะเอาจริงๆนะมันก็มีสามจุด
ก็จะมีดอนเมืองบางเขนแล้วก็ลาดกระบัง
และน้ำในคลองเปรมประชากรในตอนนี้เต็มแล้วนะ
เพราะว่าฝนตกเนี่ยปริมาณโอ้โหมันก็เยอะอะมันมากอะแล้วมันระบายกันไม่ทัน
ก็ต้องมีการระบายลงคลองบางซื่อด้านล่างคลองรังสิตทางด้านบนก็
ได้ไม่มากนักคุณ อืมอ่าทีนี้ค่ะคองเป็นประชากร ใช่ครับ
ก็มีข้อจำกัดเยอะนะส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่มีเขื่อน
ก็ทำให้ไม่สามารถขุดลอกได้ค่ะระดับความลึกของคลองเนี่ย
ประมาณสองเมตรก็ทำให้รับน้ำได้ไม่มากนักก็มีบ้านเรือนเนี่ยนะคะ
ที่ลุกล้ำอยู่บริเวณริมคลองเนี่ยมันมีสักประมาณ สองพัน ครัวเรือนแหละ
ยังไม่ได้รับการแก้ไขและต้องแก้ปัญหาผู้รับเหมาทิ้งงานกันไปอีก
การทำงานก็ล่าช้าต้องมีการวางแผนแก้ปัญหาระยะยาวด้วย
ดูสิล้นแล้วอะนี่คือนี่คือปากทางเข้าบ้านผมในคลองเปรมประชากร
มันล้นแถวแจ้งวัฒนาหลักศรีผมออกจากบ้านไม่ได้ไง
นี่ไงแล้วแล้วคิดดูสิคะว่าประชาชนเนี่ยที่อยู่สองสองฝั่งของ
ครับเอาแต่ว่าการแก้ไขเบื้องต้นทำยังไงฮะ
ต้องเร่งระบายน้ำให้เร็วที่สุดทั้งฝั่งเหนือฝั่งใต้ของกรุงเทพ
เป็นการช่วยบรรเทาความเจ็บร้อนในเบื้องต้นให้กับประชาชนก่อน
เอาอะไรไปให้ก็ต้องเอาอาหารให้น้ำดื่มไปให้เครื่องใช้จำเป็นไปให้
แต่ว่าสำนักงานเขตทุกเขตต้องดูแล
ท่านผู้ว่ากรุงเทพท่านชัดชาติมั่นใจ
น้ำท่วมปีนี้มันจะต่างจากปีห้าสี่เพราะน้ำเหนือเนี่ยคุณผู้ชม
ที่ปล่อยมาเนี่ยมันไม่ได้แบบเยอะมากเหมือนปีห้าสี่
แต่ปีนี้ฝนเนี่ยมันมากกว่าน้ำเหนือไง
ปีนี้ที่กรุงเทพและปริมณฑลเผชิญอยู่คือน้ำฝน
แต่ปีห้าสี่มันมีน้ำเหนือด้วยมันก็เลยเอ่อท่วมแบบหนักมากเลย
องประสานไง ทั้งข้างบนทั้งเหนือลง มาประกอบกันแต่ว่าครั้งนี้น้ำเหนือน้อยกว่า ห้าสี่ใช่ไหมคะ ฝนเนี่ยใช่ สองประสาน ถูก ต้องถูกต้อง แต่ปัจจัยที่ทำให้ตอนนี้มันมี ผลคือน้ำทะเลหนุนด้วยนะสมุทรปราการตอนนี้บางบ่อน้ำท่วมหนักมากเลย นะ ค่ะ
ก็อย่างว่าล่ะถึงแม้ว่าจะบอกแบบนี้คนที่เขาอยู่ในแต่ละพื้นที่
ที่เขาเคยประสบพบเจอนะโดยเฉพาะน้ำท่วมปีห้าสี่
เขาก็กลัวอยู่ดี ถูกต้องถูก ฝันร้ายของเขาอะนะคะ ใช่ค่ะ